ก่อนหน้านี้ที่เราทานผลไม้โดยเฉพาะมะม่วง
ที่อยู่ตามรถเข็นต่างที่เห็นเป็นสีเหลือง

ใช่เราทานมะม่วงของกัมพูชา
แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนกันแล้วนะคะพ่อค้าแม่ค้า

ทยอยเข็นมะม่วงจากตลาดโรงเกลือนะคะ
ใส่รถเข็นข้ามด่านพรมแดนอรัญญประเทศ

ไปขายที่ฝั่งปลอยเป็ดแล้วก็เวียดนาม
เพราะว่าตอนนี้น้ำแล้งทั่วทั้ง
ไม่ว่าจะเป็นไทย ลาว เวียดนามนะคะ

รวมทั้งกัมพูชาก็ทำให้ผลไม้เนี่ยปลูกไม่ค่อยขึ้น

ตำรวจภูทรคลองลึกจังหวัดสะแก้วค่ะ

แล้วก็ทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สิบสอง

การจราจรบริเวณด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
เพื่อที่จะระบายรถเข็นสองล้อ

เป็นมะม่วงของไทยจากตลาดโรงเกลือ

เพื่อไม่ให้กีดขวางรถบรรทุกรายอื่นๆนะคะ

เป็นที่ต้องการของชาวกัมพูชาแล้วก็เวียดนาม

กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมตอนนี้ราคาดีมากนะคะ
แล้วก็กล้วยไข่ขายดีจนขาดตลาด
โดยเฉพาะมะม่วงแก้วขายดีที่สุดเลย
แต่ละวันมีการสั่งซื้อกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตันค่ะ
เดิมราคากิโลกรัมละ สิบห้า บาทปีนี้สูงขึ้นนะ

พอนำไปขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท
กำไรอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ

ส่งต่อไปนะคะได้ราคาถึงกิโลกรัมละห้าสิบบาท
เท่าตัวเลยนะคะถ้าเอาไปขายที่เวียดนามนะคะ